ว้าวว้าวว้าวทำไมสาวบาวแดงเขาถึงคึกคักแบบนี้เนี่ย ร้านนี้เขามีอะไร
ล้านหนึ่ง แล้วใครกันที่เป็นเศรษฐีทองล้าน

ไปต่อยอดอาชีพสร้างรายได้อีกด้วย

ง่ายๆแค่ดื่มคาราบาวแดงหรือคันโซคูณสอง
แล้วทำตามกติกา เขียนชื่อเบอร์โทรด้วยลายมือ
หากเป็นเครื่องดื่มคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอ
และเครื่องดื่มคันโซคูณสองเขียนคำว่าตับ บีบ ฝาให้แน่น
และส่งฝามาที่กล่องคาราบาวแดงแบบนี้
ร้านถูกดีมีมาตรฐาน และร้านค้าที่ร่วมรายการ

บางปะกง ฉะเชิงเทรา สองสี่หนึ่งสามศูนย์ กันได้เลย

ส่งฝามาเยอะๆนะครับ
โอกาสลุ้นทองล้านมองหาร้านค้าเห่งที่มีกล่องคาราบาวแดง
ส่งได้ถึงวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะจ๊ะ